คุณผู้ชมครับก่อนจะอ่านข่าวนี้อธิบายเรื่องคำว่าหวยกล่องก่อน
ที่จังหวัดเลยครับคนที่เขาถูกหลอกให้ซื้อหวยกล่องเนี่ยนะฮะ
อ้างว่าซื้อไปเถอะถูกกว่าท้องตลาดสิบบาทนะ
ใครจะไม่สนใจนะครับมีคนหลงเชื่อเพียบเลยนะฮะ
เนี่ยคือโรงพักโอนเงินไปรู้ไหมว่ารวมค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
คุณผู้ชมคุณพระราพรนะ กว่าสิบล้านบาทครับ
เพราะว่ามันราคาถูกกว่าก็เลยซื้อเยอะ
ใช่ ครับนี่คือกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อย แล้วหลายคนด้วย

เอาเอกสารล่ะเอาหลักฐานล่ะไปแจ้งความกับตำรวจ
หลังจากพวกเขาซื้อหวยกล่องอย่างที่ผมอธิบายไป
จากคนขายที่เป็นอาหลานชาวอำเภอด่านซ้าย
ที่ชวนมาซื้อหวยกล่องราคาถูกนะครับ
หวยกล่องห้าเล่มราคาฉบับละเจ็ดสิบสามบาท
ถูกกว่าราคาตลาดสิบบาทนะ
ผู้ค้าก็หลงเชื่อนะฮะโอนเงินไปให้

แต่สุดท้ายงวดที่ผ่านมาไม่มีหวยกล่องมาให้ครับ
ทำให้ทุกคนต้องสูญเสียเงินนะฮะ
อย่างที่ผมนำเรียนไปครับรวมทั้งสิ้นแล้วกว่าสิบล้านบาท
ผู้เสียหายมีมากกว่าสามสิบคนครับ
ขึ้นสามโรงพักนะฮะในท้องที่ที่เกิดความเสียหาย
โรงพักอะไรบ้างวังสะพุงด่านซ้ายแล้วก็ภูเรือครับ
แล้วก็ใบใบหนึ่งนะเจ็ดสิบสามบาท ซึ่งถูกกว่าท้องตลาดประมาณเท่าไหร่
ถูกกว่าท้องตลาดก็ประมาณสิบบาทอะค่ะ จากนั้นก็ก็เลยตกลง แล้วจากนั้นครับ
แล้วก็โอนเงินมาให้พี่อภิญญานะคะ ของก็ไม่ได้ค่ะ เราได้ของไหม
ไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะ แล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ย
ทั้งหมดกี่คนแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่ก็เกือบสามสิบคนนะคะ
เป็นเงินก็ราวๆเกือบสิบล้าน ค่ะ อันนี้เฉพาะของพวกหนูนะคะ ค่ะ
แต่ที่ยังมาไม่ยังไม่มาอีกก็หลายลายเหมือนกัน
มาฟังผู้ถูกกล่าวหากันบ้างเขาเรียกอากันนะคนนี้ อาอาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
อาเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงดังกล่าวอ้าว
เพราะเขาบอกเขาเองก็เป็นผู้เสียหายด้วยเหมือนกัน
ทันทีที่หลานมาเสนอขายไอ้หวยกล่องราคาถูกก็คิดถึงเพื่อนในกลุ่ม
ก็บอกเอ้ยเพื่อนอยากได้หวยกล่องถูกด้วยไหมล่ะ
แต่ว่าก็โดนเหมือนกันกลายเป็นว่าไม่มีหวยกล่องมาครับ
ลองฟังดูฮะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อยากให้ได้หวยถูกเหมือนกันก็เลยชวนมาร่วมซื้อด้วยกันทีนี้
ก็ผ่านทางเราทางบัญชีเราทีนี้ก็ โอนไปให้หลาน
แต่ทีนี้หลานมันไม่มีให้มันไม่มีลอตเตอรี่ให้
เราก็เป็นผู้เสียหายแล้วก็โดนหลานโกงไปแปดแสนบาท
แล้วเราก็เลยโดนเพื่อนเนี่ยแจ้งความ

เราก็เป็นผู้เสียหายคนนึงคือเสียหายมากกว่ากลุ่มของเพื่อนอีก
โอ้ค่ะผู้เสียหายเยอะเลย
จำนวนเงินก็เยอะด้วยนะคะที่เสียหาย